จากฟุตบอลครับไปดูแวดวงหมัดมวยกันบ้าง
กับรายการศึกยอดมวยไทยรัฐ
ไปติดตามไฮไลท์ของการชกได้
จากคุณเอกชุมพรครับ
โอ้โหมวยคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้น่าสนใจมากนะครับ

ร้อยสามสิบ ปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐ
แล้วก็เป็นพี่ชายแท้ของยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดิน

วันนี้พลิกล็อกแพ้ให้กับนักมวยรุ่นพี่มากประสบการณ์ครับ

มุมแดงเจ้าของฉายาน้ำหมึกมรณะปากกาเหล็กต่อหลักสอง
ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ของยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดิน

วันนี้ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์พบกับมวยรุ่นเก่ามากประสบการณ์
อย่างทวนกกัมปนาศแหมรายนี้นี่สมัยตอนเด็กนี่
ชกที่ราชดำเนินไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ
วันนี้ก็พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ครับ
เกมช่วงสองยกแรกนี่มีออกอาวุธกันหนักขู่กันเลยนะครับ
ยกที่สามนี่ทวนที่หายไปนาน
วันนี้ต่อยดีอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ

ยกสี่นี่ปากกาเหล็กแทบวิ่งเข้าใส่ครับ
แต่ว่าเจอแข้งติดเบรกของทวน

แล้วก็เอาชนะไปขาดลอยแจ้งเกิดได้สำเร็จครับ

คู่แรกของการถ่ายทอดสดหรือว่าคู่เปิดหัวนะครับ
นำพลเล็กกกรรมนาศเสียเปรียบรูปร่าง
แต่ว่าได้ลูกขยันครับชนะคะแนนเพชรเอกกคนเขียนข่าว
พร้อมทำลายสถิติคู่ชกที่ชนะมาสี่ไฟล์รวดลงด้วย
คู่ที่สองตองเอกกรรมนาศโดนย้ำแค้นโดนสับศอกคิ้วขวาแตก
สนามก็ไม่อนุญาตให้ชกต่อนะครับ
คู่ที่สามหรือว่าคู่รองของการถ่ายทอดสดนะครับ

วันนี้นี่อาศัยจังหวะออกอาวุธจะแจ้ง
เอาชนะยอดขุนทัพสกสุงหายิม
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีศึกยอดมวยไทยรัฐ